นะคะเรื่องของพ่อเท่าวัยเจ็ดสิบสี่ปีเขาชอบ
ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังดื่มวันละสี่ถึงห้าขวดเลย
ทีนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาคืออาเจียนออกมาเป็นเลือด
แล้วก็พยายามจะไปร้องเรียกลูกสาวให้ไปหาหมอ
ให้พาไปหาหมอแต่สุดท้ายคือเสียชีวิตนอนอยู่บ้าน
หน้าบ้านลูกสาวยังไม่ทันไปหาหมอเลยอะ ค่ะ เออพ่อเฒ่าคนนี้ชื่อนายเสงี่ยมสังเมืองอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะคะน โอ้อยู่หน้า บ้านเลยค่ะ
ขวางประตูหน้าบ้านพักหลังหนึ่งในหมู่หนึ่งบ้านสำโรงตำบลทา
ปราสาทอำเภอโนนสูงที่นครราชสีมาตำรวจสภโนนสูงไปตรวจสอบก็พบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยอาเจียนเป็นเลือดจำนวนมากนอนคว่ำหน้าไม่สวมเสื้อนุ่งแต่กางเกงขาสั้นสีดำ
ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะ จากการสอบถามญาติก็ทราบว่านายเสงี่ยมมีโรคประ
ตัวแต่ก็ชอบดื่มเครื่องดื่มชูกำลังดื่มไปทีเนี่ยสี่ถึงห้าขวด
ก่อนจะมาพบนะคะเดินไปที่บ้านของผู้เสียชีวิต
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าสิบเมตร
พบว่าถังน้ำภายในบ้านก็มีร่องรอยอาเจียนเป็นเลือดเหมือนกัน
ก็เลยสันนิษฐานว่าช่วงเช้าเนี่ยผู้เสียชีวิตน่าจะมีอาการอาเจียน
แล้วก็เลยเดินออกมาจากบ้านจะมาหาลูกสาวให้ช่วยพาไปหาหมอ
แต่หมดแรงก่อนจึงล้มศีรษะฟาดพื้นเสียชีวิตที่หน้าบ้านลูกสาวเลยนะคะ
ตำรวจก็สอบปากคำพยานตรวจสอบเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อจะชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปค่ะ